เป็นมวยฝรั่งที่ไม่ได้มากนักนะครับ

ยิ่งโดนยิ่งเจ็บยิ่งเดินด้วยนะพี่ป่า

นี่ไงโอ้โห โอ้โห กรรมการ

โห คนไทยไม่มีให้ดูท่านผู้ชม

แล้ว มาอีกแล้วติดใจ ติดใจ ไง ศอกกลับอีกแล้วศอกกลับอีก แล้ว
โอ้เกิดขึ้นได้หมดครับนับน็อกแตกจะเกิดกับใครก็ได้

แม่ไม้มวยไทยมันของไทยอยู่แล้วโอ้ยเจอหมัดลูกนี้เต็มๆเลย เนี่ยบอกว่า อันตรายไม่ไหวไม่ไหวโดนจริงๆ
ไปก่อนครับ โอ้ศึกยอดมวยไทยรัฐต้องหา หมัดเต็มเต็มเลยลูกนี้
มาให้อีกแล้วแบบนี้ท่านผู้ชม